วันนี้ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะมีเศรษฐีใหม่เยอะเลยนะคะ
เราก็ไปตามหานะคะที่นครสวรรค์เนี่ยโอ้โห
ถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบสามสิบล้านไงใช่ค่ะ
คุณพี่กำชัยฮัทไทยภัยบูลค่ะอายุหกสิบหกปีนะคะครับ
อยู่ที่ตำบลวังน้ำลัดอำเภอภัยสาลีค่ะนี่นะคะรางวัลที่หนึ่งห้าใบสามสิบล้านบาท
ครับภรรยาเป็นคุณครูนะคะภรรยาคือคุณบุญเรือน
ไทยพิบูลอายุห้าสิบเก้าครับคุณพี่กำชัยบอกว่าเมื่อวานเนี้ย
ไปที่ตลาดภัยสาลี แวะไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผง ครับ
หน้าสารเจ้าพ่อเจ้าแม่ภัยสาลีเลือกหาเลขอื่นนะ
แต่มาได้สลากชุดนี้ห้าใบก็เลยซื้อเอาไว้จริงไม่ได้หาเลขนี้
แต่ผลออกมาถูกรางวัลที่หนึ่งได้สามสิบล้านอะ
คนจะรวยคุณเขียนมาสอน อืมอ่า เออนั่นน่ะสิคะคนจะถูกอะเนอะ
ที่นครราชศรีมาครับมีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านฮะ
นี่ฮะหญิงวัยสามสิบสองปีคนนี้นะครับ
ชื่อนางสาวนพัสราธีคสุกนะฮะเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนะ
แต่มาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ประจำห้องเอ็กซอเรย์คอมพิวเตอร์
ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีนี่ฮะก็ให้แฟนเนี่ยพาไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สพเมืองนครราชศรีมาแล้วนะครับคือเพื่อนของคุณนภัสราเนี่ย
ทำงานด้วยกันบอกว่านางสาวนพัสรา ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตามเลขที่น้องเพชรลูกชายของแม่แม่พึ่งอะคุณพุ่มพวงดวงจันทร์อะ
เขาไปจับจากหายโบราณตามข่าวเลยฮะที่วัดภาษีเอกมัยฮะ
ที่ลงท้ายด้วยเก้าหกเจ็ดเนี่ยซื้ออย่างนั้นเลยอืม
ถูกสองใบสิบสองล้านอ่าเดี๋ยวเงินที่ได้มานะครับ
บอกว่าต้องไปปรึกษากับแฟนก่อนอ่า
ก็จะไปทำบุญเอาไปสร้างบ้านแล้วก็ไปฝากแบงค์ ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามค่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านบาทเหมือนกัน
นางสาคอนนามไลอายุสี่สิบห้านะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองบัวแก้ว
อำเภอพยักษภูมิพิสัยค่ะเป็นเกษตรกรครับ
เธอก็บอกว่าซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวตามที่คุณยายนอนละเมอบอก
คุณยายนอระเบอร์บอก อืม
คนขายลอตเตอรี่หยิบมาให้สามใบถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบค่ะ
ก็จะเอาเงินไปใช้หนี้แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนให้กับลูกสองคนที่ทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ
โอ้โหที่สระบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
มีเศรษฐีใหม่นะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
อายุยี่สิบเจ็ดปีชื่อนางสาวนันทิดาผู้แคร์
อยู่ที่ตำบลท่าตูมอำเภอแก่งคอยนะครับ
เธอเป็นพนักงานโรงงานไม้อัดนะฮะอ่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งใบหกล้านบาทนะครับอ่าเธอบอกว่าสลากกินแบ่งฉบับนี้
จองทางไลน์นะฮะเพราะว่าเห็นว่าเลขสวย
เงินที่ได้มาก็จะเอาไปให้พ่อแม่ใช้หนี้ทกศที่กู้มาทำไร่ข้าวโพด
เป็นหนี้อยู่สามแสนที่เหลือก็จะแบ่งไปทำบุญ
เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกสาวอายุแปดเดือนอ่า
แล้วที่สำคัญคือเธอเนี่ยถูกสามีทิ้งไปนะ
ตั้งแต่ลูกตอนนั้นน่ะท้องได้แค่สองเดือนนะฮะอ่า
ส่วนที่สุรินค่ะดาบตำรวจสมพงศ์นกุลรำค่ะ
เป็นตำรวจอยู่ที่สพพิรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบหกล้านนะคะครับ
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพที่ตัวเองทำงานอยู่
อ่าดีเลยฮะ ใกล้เลยฮะ ครับ สบาย ง่ายเลยสะดวกเลยค่ะ
บอกว่าซื้อลอตเตอรี่จากพ่อค้าที่ขี่จักรยานมาขายให้หน้าบ้านนะคะ
อืมวันนี้เอาออกมาตรวจโอ้โหช็อกเลยถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
โอ้โหนะความคืบหน้าของพ่อค้าลอตเตอรี่ที่ชนบุรีนะครับ
ที่ไปลงบันทึกประจำวันเมื่อวานนี้ฮะอ่าลุงวิเชียนอะ
ที่บอกว่าหายไปสามสิบใบลูกค้าจองไว้ด้วย ค่ะ
หายแถวชายหาดบางแสน ตกลงนะฮะที่หายไปสามสิบใบ
มีห้าใบถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวนะ
คิดเป็นเงินก็สองหมื่นบาทแต่สพแสนศุกร์บอกว่า
ผู้ที่เก็บสลากนี้ไปได้เนี่ยคือไปขึ้นเงินก็ขึ้นไม่ได้นะฮะ
อายัดไว้เรียบร้อยแล้ว ยังไงซะก็มาบอกสพแสนศุกร์